เหตุการณ์นี้กันหน่อยเกิดขึ้นที่หมู่บ้านจัดสรรนะครับ

คือพวกคุณอาจจะเคยเจอปัญหานี้นะ
คนที่อยู่บ้านติดกับซอยที่เอาไว้กลับรถเนี่ย
มักจะคิดว่าที่ตรงนี้มันเป็นที่ของฉัน
แต่จริงมันเป็นที่ส่วนรวมเป็นที่ส่วนกลาง
ให้คนไว้กลับรถไม่ใช่ให้ใครเอารถไปจอดนะ
แต่บ้านหลังนี้นะเขาเป็นอดีตดาบตำรวจนะครับ
ทำหลังคายื่นออกมาเลย
ใครมากลับรถตรงนี้ไม่ได้เลยด่ากราดแถม
ยังมีอาวุธปืนมาขู่ด้วยนะฮะ
อ่าได้ยินเสียงทะเลาะกันระหว่างเพื่อนบ้านไหมฮะ

เนี่ยชาวบ้านในหมู่บ้านนรมิตรหนึ่งนะฮะ

ต้องมานั่งทะเลาะกับเพื่อนบ้านรายนี้

สาเหตุเพราะเขาจองพื้นที่ข้างบ้าน
เดี๋ยวจะต้องให้ดูนะไอ้ซอยที่จุดที่กลับรถ
แล้วมันเป็นหลังคาหลังคาคลุมไว้เลยค่ะ

เพื่อนบ้านบอกไอ้หลังคาตรงนี้มันเป็นปัญหา
เพราะบ้านของอดีตดาบตำรวจนะคุณนะ
โอ้โหก่อสร้างเอาหลังคายื่นมาตรงซอยตรงนี้
ซึ่งเป็นทางสาธารณะเอาไว้กลับรถใช่ไหม
ครอบครองเป็นของบ้านเขาเองเลยนะครับ
ทำหลังคานำกระถางต้นไม้มาวาง
จอดรถของพวกเขาเอง สามสี่ คัน
พอชาวบ้านไปทักท้วงก็ด่ากราด
ในหมู่บ้านพอวิ่งเข้าไปเล่นตรงนี้คุณ
แค่ก้าวเท้าซ้ายหรือขวาเข้าไปแตะพื้นที่เขานะ

ส่วนเคยมีรถที่เข้าไปกลับรถตรงของเขา
เขาได้ยินเสียงหินว่ามีรถขับเคลื่อนขึ้นมาบนพื้นที่ตรงนี้
โอ้โหทั้งด่าบอกใครมากลับรถที่กู

ทำให้ชาวบ้านบอกโอ้โหไม่ไหวแล้วฮะ
เคยเรียกร้องให้อบตให้ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดฉะเชิงเซา

แต่ก็มีตำรวจบางนายบอกว่าอดทนไว้ก่อนนะ
คุณผู้ชมอดทนไว้ก่อนจนกระทั่งชาวบ้านทนไม่ไหวเนี่ย
ประกาศขายบ้านกันเป็นแถวเลยคุณ

ซึ่งคนที่ประกาศขายบ้านบอกว่าไม่อยากอยู่
อยู่แบบนี้ไม่รู้จะตายวันตายพรุ่ง

เขายังมีปืนด้วยเคยได้ยินเสียงปืนด้วยนะฮะ

มีว่าแบบว่าแสดงอำนาจว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ

แล้วตอนนี้ชาวบ้านเดือดร้อนที่ประกาศขายบ้านเนี่ย

หลังแล้วค่ะพี่
คุณผู้ชมฮะจริงแล้วอบตก็อุตส่าห์เอาป้ายมาติดเหมือนกันเนาะ
ว่าที่ตรงนี้หมายถึงว่าไอ้ซอยที่จะกลับรถเนี่ย
มันเป็นที่สาธารณะห้ามผู้ใดครอบครอง
ชาวบ้านสามารถใช้ร่วมกันได้

บ้านนี้เขาไม่สนใจ
ดาบตำรวจเขาก็ไม่ได้สนใจนะฮะ
แต่ทีนี้คุณผู้ชมฮะต้องฟังความสองด้าน
เราไปพูดคุยกับนายเปี๊ยกอดีตดาบตำรวจ
ที่บ้านเขาทำหลังคามาแบบนี้นะครับ
เคาะประตูเลยกดออดเลย

กับชาวบ้านก็ได้หรือว่าจะมาพูดคุยกับสื่อก็ได้

ผมซื้อบ้านหลังนี้หกแสนบาทตั้งแต่ปีสามเก้า
ซึ่งเป็นการซื้อรวมพื้นที่ใช้สอยข้างบ้าน
แล้วก็รวมซอยตรงข้ามด้วย

เพราะมันเป็นของผมผมจ่ายแพง
ผมยืนยันว่าไม่เคยห้ามชาวบ้านใช้

แต่ที่ตรงนี้มันเป็นที่ของผมนะครับ ค่ะ

ขู่ทำไมอะไม่เกิดประโยชน์อะไรอะ ก็ก็มีผมก็อยู่ที่บ้านผมอะ ท่านมีปืนไหม

มาใช่ไหม เออผมจะไปทำกันได้ไง
ผมอยู่งานสอบสวนผมอยู่อยู่
แต่ช่วยเขา ตอนปลดเกษียณ แต่ว่าไม่ไม่มีพฤติกรรมในการออกมาข่มขู่ชาวบ้านนะ เขาจะมาข่มขู่ทำไมอะ โอ้โหข่มขู่มันเกิดเรื่อง คือปฏิเสธเรื่องข่มขู่แล้วก็บอกว่าไอ้เรื่องมี
ปืนยอมรับจริงเพราะว่าเป็นตำรวจมาทั้งชีวิต
ถ้าอย่างนั้นมันต้องมีเอกสารหรืออะไรที่เป็นหลักฐานแล้วยืนยันได้นะ

ส่วนเรื่องปืนชาวบ้านบอกว่าเคยได้ยินเสียงปืนจริง

ตอนแรกคิดว่าหม้อแปลงระเบิดของไฟฟ้านะ
แต่ปรากฏมันไม่ใช่นี่มันเสียงปืน

เรื่องต้นตำรวจต้องเชิญอดีตตำรวจท่านนี้
คือนายเปี๊ยกไปสอบปากคำที่สพเมืองฉะเชิงเซา
ยึดปืนได้จำนวนสองกระบอกนะครับ
หลังจากสอบปากคำในเบื้องต้นเมื่อคืนที่ผ่านมา
ก็ปล่อยตัวให้นายเปี๊ยกกลับบ้านพักไปแล้ว
ล่าสุดวันนี้นะฮะทางด้านผู้บังกับการ
สพเมืองฉะเชิงเซาบอกว่านายเปี๊ยกปฏิเสธ
บอกว่าไม่ได้มีการเอาปืนมาข่มขู่ชาวบ้าน

ขณะเดียวกันตำรวจจะเป็นคนกลางฮะ
เชิญนายกอบตวังตะเคียนเชิญชาวบ้านที่รับผลกระทบ
แล้วก็เอาตัวนายเปี๊ยกมาร่วมเจรจาหาทางออกร่วมกัน
ข้อพิพาทที่เกิดขึ้นที่สพเมืองฉะเชิงเซาต่อไป

เออคือถ้าเกิดว่ามีเอกสารมีหลักฐานอะไรที่แบบ
ยืนยันตรงนี้ได้จริงเอาออกมาโชว์ออกมาแสดงเลยนะคะ
ผมอยู่บ้านผมก็อยู่มีซอยข้างผมซื้อไหม

ถ้าซื้อนะชาวบ้านในหมู่บ้านผมด่าผมตายเลยฮะ